มาดูเหตุการณ์เสียชีวิตแปลกประหลาดของคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปีนะครับ
ซึ่งคนที่ไปพบศพก็บอกโอ้โหคุณยายคงทรมานน่าดูก่อนจะเสียชีวิต
เพราะว่าคุณยายไปติดอยู่ระหว่างซอกตึก
ตรงซอกนะฮะมันอยู่ระหว่างกำแพงกับผนังอาคาร
แล้วซอกตรงนี้มันกว้างไม่ถึงคืบ
แต่คุณยายน่าจะไปติดอยู่ตรงนี้สามวันแล้ว
ขอความช่วยเหลือใครก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครได้ยิน
ข้าวอดน้ำจนเสียชีวิตอยู่คาซอกตึกตรงนี้นะครับ
ตำรวจสพพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ได้รับแจ้งพบผู้เสียชีวิตในซอกตึกซอกกำแพง
ซึ่งตึกเป็นแฟลต์หมู่สองซอยวัดแคร์ตำบลในคลอง
บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบพร้อมด้วยแพทย์นิติเวศ
โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีสวัสยานนท์แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยนะครับ
ในที่เกิดเหตุเป็นแฟลต์เก่าสูงสามชั้นปิดกิจการมาหลายปีแล้ว
ภายในซอกระหว่างตึกนะครับซึ่งเป็นกำแพงสูงเนี่ยนะฮะ
กับกำแพงเตี้ยนะครับปรากฏว่า ตรงซอกนั้น
ซึ่งความกว้างระหว่างซอกเนี่ยมันแค่ประมาณแบบ
เขาบอกว่าอาจจะคืบนิดด้วยซ้ำนิดเดียวตรงนี้นะฮะ
พบศพนางสาวอำภานะครับอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเสียชีวิตอยู่ภายในซอกลึกนี้นะฮะ
สภาพขึ้นอืดนอนตะแคงข้างและคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ
จากการตรวจสอบแฟลต์ดังกล่าวก็พบว่าถูกล็อกจากด้านใน
ทีนี้ครับก็มีการประสานญาติผู้เสียชีวิตมาเปิดประตู

คือตอนแรกคือมีญาติของคุณยายมาตามหาคุณยาย
แล้วก็มาเรียกหาคุณยายแต่ปรากฏว่าคุณยายไม่ตอบกลับตอบรับเลย
แล้วก็ญาติเดินวนไปเวียนมาอยู่หน้าแฟลต์หน้าอาคารตรงนี้
แล้วก็ได้กลิ่นเหม็นนะครับจึงรู้สึกว่า กลิ่นมันไม่ดีแล้วล่ะ
กลัวว่าจะมีใครเป็นอะไรหรือว่ายายจะเสียชีวิต
ก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจมา
และทีนี้ครับพอเจ้าหน้าที่มาถึง
ก็เข้ามาตรวจสอบภายในแฟลต์
บริเวณทางเข้าซอกระหว่างตึกกับกำแพง
พบรองเท้าแตะสีดำหนึ่งคู่ขวดน้ำพลาสติกถูกวางไว้อย่างเรียบร้อย

เพราะตอนแรกไม่คิดว่าจะมีใครตกลงซอกตึกนี้แล้วเสียชีวิต
เอาง่ายคือเจ้าหน้าที่เขาเดินพยายามตามกลิ่นที่มันเหม็นโชยออกมา

แล้วก็มาถึงจุดนี้แหละครับปรากฏว่าก็มาพบเป็นศพนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ทุบกำแพงบางส่วน
แล้วก็เอาผ้าคล้องกับศพเพื่อจะยกศพของผู้เสียชีวิต

เรื่องต้นนะครับแพทย์นิติเวศได้ตรวจสอบศพผู้ตาย
ไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้ายนะครับ
ทีมข่าวของเราสอบถามนางสุชาอายุหกสิบสองปี
น้องสะพ้ายของผู้ตายก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ผู้ตายพักอาศัยภายในแฟลต์เพียงคนเดียวนะครับ
ซึ่งจริงแฟลต์นี้ก็ปิดกิจการไปแล้วแต่ผู้ตายก็ยังอาศัยอยู่
แล้วก็ผู้ตายมีโรคประจำตัวนะครับคือความดัน

มักจะเก็บกวาดบริเวณโดยรอบเป็นประจำนะครับ
จนกระทั่งได้มีคนแจ้งว่า
แจ้งน้องสะพ้ายว่าที่แฟลตที่ผู้ตายพักอาศัยอยู่

ก็เลยรีบไปดูพร้อมกับสามี
ก็พอไปเห็นก็ประตูมันล็อกอยู่
ตะโกนเรียกผู้ตายอยู่นานแสนนานไม่มีการตอบรับ
อย่างที่ผมบอกไปญาติมาตามหาใช่ไหม
หาคุณยายไม่มีเสียงคุณยายตอบกลับมาเลย
ญาติก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
และเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะครับ
ชาวบ้านระแวกดังกล่าวเล่าให้ฟังบอกว่า

คือมีคนเห็นคุณยายท่านนี้เดินเข้าไปเก็บขยะ

คือคุณยายเนี่ยน่าจะปีนกำแพงเตี้ยเนี่ย
แล้วก็ลงไปตรงซอก เพื่อจะไปเก็บขยะ ค่ะ
คือชาวบ้านบอกจริงคุณยายเป็นคนแข็งแรงนะเป็นคนแข็งแรง
และน่าจะปีนกำแพงเตี้ยลงไปเพื่อจะเก็บขยะตรงนั้น
และมันน่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
คือตัวคุณยายติด
ติดแล้วก็เดินไปไหนมาไหนไม่ได้ออกจากตรงนี้ไม่ได้เลย
คงพยายามแล้วแล้วก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
แต่ทีนี้มันไม่มีใครได้ยินไม่มีใครเห็นเลย
ใช่นะครับก็ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน
ที่ชาวบ้านพบเป็นครั้งสุดท้าย
จนกระทั่งมาถึงช่วงที่เจ้าหน้าที่มาพบศพนะครับ